จากประเด็นดราม่ารายการช่องส่องผีนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการไปพูดถึงประวัติของย่าโม
แล้วก็เกิดเป็นกระแสใหญ่โตเลยในโลกโซเชียลมีเดียเอง
และคนที่เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ล่าสุดผู้ดำเนินรายการนะคะติดต่อกับทางจังหวัดแล้วค่ะ
เพื่อจะไปขอขมาย่าโมในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็คืออาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ
จากกรณีที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
รายการช่องส่องผีจัดรายการบิดเบือนประวัติของย่าโมและย่าบุญเหลือ
โดยข้อความจะเป็นลักษณะของการกล่าวหาว่าย่าบุญเหลือซึ่งเป็นลูกสาวบุญธรรมของย่าโม
เป็นเมียรองของพระยาปลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชสีมาจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
เข้ามาบอกว่าจะไปขอทำพิธีขอขมาต่อดวงวิญญาณของเท้าสุรนารีและย่าบุญเหลือ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ส่วนบรรยากาศเองค่ะบรรยากาศในวัดสาลาลอยยังคงมีประชาชนมีนักท่องเที่ยว
ของเท้าสุรนารีกันอย่างคึกคักนะคะ
นางวาทินีเซมิกค่ะอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวโคราช
เปิดเผยว่าตนเองในฐานะคน โคราช เป็น ลูกหลานย่าโม แต่ตอนนี้ก็คือ ในส่วนของทางโคราช
ไม่พอใจมากที่ผู้ดำเนินรายการช่องส่องผีมากล่าวลบหลู่ครอบครัวย่าโม
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นที่เคารพสัทธาของชาวโคราช
กระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรค่ะ
ไม่รู้จักการละเทศะสร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้คนที่ดูรายการ
คนโคราชทุกคนอยากให้ผู้ดำเนินรายการและผู้ที่เกี่ยวข้องกับรายการ
มากราบขอขมาย่าโมที่วัดสาลาลอย
และที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีเพื่อให้ท่านได้รับรู้
และให้ชาวโคราชได้รับรู้อย่างทั่วถึงกัน
เพราะการขอโทษผ่านสื่อมองว่าไม่พอค่ะ
เนื่องจากสิ่งที่รายการนำไปเผยแพร่ถือว่าสะเทือนใจคนโคราชมาก
ในเมื่อเข้ามาถ่ายทำรายการในพื้นที่ได้
ช่วงเวลาที่ขอโทษก็ต้องกลับมาขอโทษในพื้นที่ได้

กำหนดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะครับ